หมอปลาลงอาคมปล่อยวิญญาณยายจี่
คุณผู้ชมน้ำแข็งดอมเคยได้ยินว่า
คนเล่นของ ระวังของจะเข้าตัวนะเคยได้ยินไหม

บ้านนี้ของเข้าทั้งครอบครัวครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นคือยายจี่
ยายจี่พงไทยท่านอายุแปดสิบนอนป่วยอยู่บนเตียงแบบนี้

ท่านบอกร้อนร้อนร้อน
ร้อนจากข้างในคุณผู้ชมในตัวเนี่ย

หมอก็ไม่สามารถวินิจฉัยสาเหตุได้คุณผู้ชม
คือหมายความว่าต่อให้เปิดพัดลมจ่อยังไงก็ไม่ช่วย

ลูกต้องเดี๋ยวเช็ดตัวเดี๋ยวเช็ด

ลูกเชื่อว่าสิ่งที่แม่ต้องทุกข์ทรมานมาจากคำสา

คำสาปที่พ่อขวัญพงไทย

คือท่านเป็นร่างทรงมาตลอดชีวิตทั้งชีวิตคุณผู้ชม
ของมันย้อนกลับเข้ามาทำร้ายคนในครอบครัวครับ
อย่างที่ผมตอนเปิดข่าวนี้ไปของมันจะย้อนเข้าตัว
นางสาวน้ำฝนพงไทยอายุห้าสิบสามคนนี้ลูกสาวคนโตนะเล่าบอกว่า
แม่เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้ว

หมอนี้ไปหาวินิจฉัยไม่ได้ไปหาหมอคนใหม่ สามสี่ ท่านแล้วเปลี่ยนหมอก็ยังไม่หาย ก็เลยคิดว่าสิ่งที่แม่เป็นคือกรรมเก่า
เคยไปหาหมอดูด้วยนะบอกว่าโอ้โหเจ้าที่บ้านคุณแรงตั้งสารใหม่
หลังบ้านแม่ก็ไม่หาย ก็เลยบอกว่าที่พึ่งสุดท้าย สงสัยเป็น
หมอปลาแล้วล่ะ ช่วงสายเมื่อวานนี้หมอปลามือปราบสัมภเวสี
ครับไปที่บ้านของครอบครัวพงไทยไปคุยกับแม่จีแต่หมอปลา
ไม่ได้มีอาการอกอักอกอักหาวอะไรนะ แม่จีบอกกับหมอปลา
ว่ายังไงรู้ไหมฮะบอกว่าหมอปลา แม่พร้อมจะจากไปจากโลก
ใบนี้นะแม่ไม่อยากทรมานอีกแล้ว แล้วแม่ก็สั่งเสียลูก
นะก็ร้องไห้ออกมา แล้วพูดบอกว่า ตามภาษาของป้ารัตนานะ
ขอให้พระเจ้าอวยพรนะครับ หมอปลาเนี่ยเรียกลูกทั้งสี่คนมา
ลูกมาพร้อมหรือยังเอาน้ำมาล้างเท้าแม่มาขอขมาแม่ซะ
แล้วเข้าไปกอดแม่แล้วก็ร้องไห้กันครับ
แต่ละคนบอกชาติหน้ามีจริงเกิดมาลูกเป็นลูกแม่อีกนะ
ซึ่งแม่จีก็อโหสิกรรมให้ลูกทุกคนนะครับ
แล้วสั่งเสียว่าอย่าทะเลาะกันรักและสามัคคีกัน
แม่ขอให้กรรมทั้งหมดมันไปกับแม่อย่าตกทอดถึงลูกอีกเลย
ซึ่งช่วงนี้ฮะครอบครัวนี้เขาสั่งเสียล่ำลากัน
หมอปลาน้ำตาไหลไปด้วยครับคุณผู้ชมครับ
หมอปลาทำอะไรต่อ หมอปลาเนี่ยไปที่โต๊ะตั้งเครื่องบูชาพิธีเข้าทรงของพ่อขวัญครับอยู่ชั้น สองค่ะนี่ไง
นี่นี่มีอะไรบ้าง ไปเก็บรูปปั้นไปเก็บตุ๊กตากุมาร
เก็บขันห้าไปเก็บเครื่องบูชาต่างแล้วหยิบเอาสิ่งที่สำคัญ
พระขันหรือมีดลงอาคมเนี่ย นะ โอ้โหมาทุบทำลาย
เอาลงมาทุบข้างเตียงแม่จีเลยผูกโยงสายสิญจน์ไปไปไปที่ศีรษะของแม่จีด้วย
แล้วขอให้ลูกมาลูกทั้งหมดมานั่งใกล้มานั่งใกล้
แล้วเอาพระขันเนี่ยไปวางที่หน้าผากแม่จี ตลอดพิธีแม่จีท่านก็พึ่มพำพึ่มพำ
ระลึกถึงพระรัตนไตรตลอดเวลาครับ แล้วหมอปลาก็ไปที่เตียงของพ่อขวัญที่นอนอยู่นอกบ้าน
ถามพ่อขวัญว่ายังไงบ้างโอ้โหหมอหมอปลากล้าถามแบบนี้นะ
บอกว่าพ่อขวัญรู้ไหมเนี่ยที่เมียป่วยหนักเป็นเพราะพ่อขวัญนะ
ที่สร้างเวรสร้างกรรมเอาไว้จนลูกเมียต้องรับกรรมเนี่ย โอ้กล้าถาม อ๋อเหรอ
หมอปลาบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดมาจากที่พ่อขวัญเป็นร่างทรง
แล้วใช้วิชาไปหลอกลวงคนที่เขาเดือดร้อนมันทำให้เกิดกรรมครับคุณผู้ชม
ซึ่งพ่อขวัญเลิกเป็นร่างทรงแล้วเนี่ยส่งขันต่อไปยังลูกชาย
แต่ลูกชายก็เสียชีวิตทั้งหมดสามคนฮะ โอ้ย
แล้วมีอาการคล้ายกับแม่จี่ที่ปัจจุบันนี้ร้อนร้อนจากข้างในทั้งนั้นเลย

ไม่เกินสิบห้าวันคุณผู้ชมดอม

หมอปลาคาดว่าแบบนี้ไม่เกินสิบห้าวันท่านก็จะเสียชีวิตไป
หลังจากนี้ครอบครัวจะเอารูปปั้นต่างที่หมอปลาทุบทำลายไปไว้ที่วัดแถวบ้านครับ
คุณผู้ชมที่นำเสนอมาเข้าใจว่ามีคุณผู้ชมบางคนอาจจะ

เราไม่ได้ชี้ชัดว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง
เรานำเสนอแล้วบ้านหลังนี้เขาก็เรียกร้องหมอปลามา
หมอปลาก็ไปให้เพื่อความสบายใจของคนในบ้านนะฮะ ใช่ค่ะ

คุณผู้ชมอย่าเพิ่งบ่นนะขออีกสักข่าวหนึ่งได้ไหม